เรื่องของความเชื่อเรื่องของโชคลาภนะครับ
มันต้องมาแล้วเพราะมันใกล้แล้วนะครับ
ส่วนคุณผู้ชมท่านไหนที่ยังไม่มีข้อมูลนะฮะ
เราจะนำข้อมูลมาให้ลองพิจารณากันดูนะครับ
ไปดูบรรยากาศในวัดศรีนวรัฐนะครับ
ที่อำเภอสรรป่าตองจังหวัดเชียงใหม่

เพราะมีการจัดพิธีบวงสวงเทวาพิเศษ

เพื่อเอามาตั้งเคียงคู่กับไอ้ไข่ไม้ตะเคียนทอง

มีเกจิดังแห่งล้านนาเก้ารูป
ร่วมกันสวดมนต์ปลุกเสกเสริมบารมี
ให้ไอ้ไข่มีความเข้มขลังยิ่งขึ้นนะครับ
จากนั้นก็มีการจุดประทัดหมื่นนัดครับ

ต้องไปขอดูเลขปลายประทัดกันหน่อย
เดี๋ยวจะเอาเลขนี้แหละไปต่อยอด

วัดโบดราชศรัทธาที่อำเภอโพทองจังหวัดอ่างทองนะคะ

ขอรูปปั้นขอโชคขอลาบ
จากรูปปั้นกุมารเทพไอ้ไข่
แล้วจะบอกว่าดวงดีหรือเปล่าไม่รู้
แต่ที่รู้รู้เนี่ยมีคนตาดีค่ะบอกว่าเห็นน้ำตาเทียนดูคล้ายกับเลข
นั่นแหละค่ะกำลังจะพูดแต่พูดไม่ได้นะคะคุณดูเอาเองนะ
ก็เลยจะเอาเลขนี้ไปเสี่ยงดวงค่ะทำไมมันชัดอะไรกันขนาดนั้น
สำหรับรูปปั้นไอ้ไข่ที่นี่นะคะนำมาจากวัดเจดีที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ที่ผ่านมาก็ให้โชคให้ลาบแก่ชาวบ้านอย่างต่อเนื่องเมื่องวดก่อนมีชาวบ้านดวงดีนะคะ
ถูกรางวัลกันหลายรายก็เลยนำเครื่องเส้นไหว้กลับมาแก้บนแบบนี้นะคะ ครับ
ไปต่อที่วัดทัพไซครับอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีนะฮะ
ชาวบ้านไปร่วมทำบุญทอดผ้าป่าสามัคคีกันคึกคักเลยนะฮะ
ขณะที่สมาชิกชมรมกลุ่มรถบรรทุกดินก็พร้อมใจกันนำวัสดุก่อสร้างไปร่วมสมทบ
ในการบุรณะพระอุโบสถด้วยครับส่วนที่บริเวณสาราแปดเหลี่ยม
มีชาวบ้านแวะไปขอโชคลาภจากรูปหล่อไอ้ไข่โคตรเศรษฐีสิทธิ์หลวงปู่ทวดครับ
ก็ตามแต่วัดเองก็ ไม่ได้ไม่สามารถที่จะปิดกั้นแรงศรัทธาของญาติโยมได้
ก็เปิดให้ไหว้กันตามปกติแต่ว่าก็ต้องเว้นระยะห่างกันเพื่อความปลอดภัยนะครับ
ขณะที่บรรยากาศที่วัดสว่างอารมณ์อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับ
ในช่วงเทศกาลสงกรานต์แบบนี้คึกคักไปด้วยนักท่องเที่ยวเยอะเลยครับคุณผู้ชมครับ
คือแห่ไปส่งน้ำพระพุทธรูปด้วยไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะครับ
เพื่อความเป็นสิริมงคลโดยเฉพาะที่สาราการประเรียนนะครับ
มีคนมาไหว้ขอโชคลาภจากหุ่นปั้นตาทองงิ้วรายนะครับ
แล้วก็ส่องหาเลขในอ่างน้ำมนต์กันคึกคักทีเดียว
นางชนะครับนางชนะสุวรรณมาลีท่านเป็นแม่ค้าขายผลไม้
เล่าบอกว่าเคยได้โชคนะได้เลขจากนี้แหละจากอ่างน้ำมนต์นี่แหละ
หลายครั้งแล้วส่วนในงวดนี้นะครับเห็นเลขหลายตัวเลยนะครับ
จึงถ่ายรูปเอาไว้นะครับเดี๋ยวไปให้ญาติญาติช่วยกันดู

งวดนี้นะคุณนักข่าวมันเป็นเลขจากอ่างน้ำมนตะทองงิ้วราย
นั่นแหละนะครับใครเห็นเป็นเลขอะไรหรือว่าก็มาบอก
กันนะฮะนี่แหละครับเลขเหล่านั้นเขาบอกขายดีขายดีฮะ